คุณผู้ชมคะพาไปดูกรณีที่คนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ภายในมัสยิดกลางเมืองนราธิวาสเลยนะคะ
ภายในหนึ่งสัปดาห์ก่อเหตุไปแล้วถึงสองครั้งค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ภายในมัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสสามารถบันทึกพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาช่วงเวลาตีห้ายี่สิบแปดนาทีที่บริเวณห้องละหมาดชั้นหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ล่ะค่ะ ก็เห็นชัดนะย่องเข้าไปที่บริเวณเสาด้านหลังของทางสุภาพสตรีที่กำลังละหมาดอยู่นะคะ
คือมีคนละหมาดอยู่ด้วยนะคุณดูสิ เนี่ยคือใช่แล้วอ้อมไปด้านหลังอะแล้วก็หยิบกระเป๋าถือสองใบเนี่ยค่ะ อืมคนเยอะด้วยอะแต่ว่าคือเขานั่งหันหลังไงโอ้โห
แล้วเมื่อแปดพฤศจิกายนครั้งนั้นกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นะ
แล้วก็มาก่อเหตุครั้งนี้อีกสองครั้งแล้วค่ะ
ล่าสุดต้องมีการนำภาพคนร้ายคนนี้คือเห็นหน้าชัดคุณผู้ชมคะ
แล้วก็ไปติดประกาศเอาไว้แบบนี้ค่ะ
มัศยิตต่างตามร้านกาแฟแหล่งชุมชน
ภายในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาส
ขอความร่วมมือชาวบ้านช่วยกันหน่อย
แจ้งเบาะแสหน่อยติดตามจับคนร้ายคนนี้มาลงโทษให้ได้
เพราะนี่คือโอ้โหมันเป็นภัยสังคมนะ
บุกเข้าไปขณะที่เขากำลังละหมาดแล้วคนเขาก็ละหมาดกันอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วห้องจริงห้องละหมาดสำหรับในภายในมัศยิตเนี่ย

แล้วก็เข้าไปในส่วนของที่ เป็นผู้หญิงเขาละหมาดกันด้วยอะโอ้โ ฮ
แล้วไปหยิบกระเป๋าเขาแบบเนี้ยโอ้โห

แต่ว่าเห็นภาพชัดขนาดนี้เดี๋ยวตำรวจตามจับตัวได้แน่นอน ค่ะ